ส่วนคดีที่เราเคยนำเสนอไปนะครับ
เป็นคดีที่หนุ่มอายุสิบเก้าปีมีอาชีพ

เป็นแบบเก็บรายวันเข้าไปข่มขืน
ลูกของลูกหนี้อายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองภายในบ้านนะคะ

เขาอธิบายว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้น

เป็นลักษณะของการคนที่รู้จักกันมาก่อน

และเขาก็บอกว่าที่เขาขับรถอยู่เนี่ย
เขาขับรถไปมอบตัวนะ
และเขาก็เดินทางไปมอบตัวจริงนะคะเมื่อวานนี้

ยังไงก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืน
และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีอยู่ดี
ไม่ว่าจะเกิดจากกรณีใดก็ตาม

นายเกียรติคำมีหรือว่าปลื้มเนี่ยนะคะ

ที่ก่อเหตุกระทำชำราวเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี

ก็คือที่สพชนบุรีช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
หน้าค่อนข้างเคร่งเครียดค่ะตอนที่ไปสพ.
ผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เขาตอบเพียงแค่บอกว่าอีกฝ่ายไม่พูดความจริง
พยายามโยนความผิดให้กับเขา
จากนั้นค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนนำตัวในปลื้มไปสอบปากคำ
เจ้าตัวยืนยันไม่ได้ข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
แต่ว่าทั้งคู่มีการคบหากันและวันเกิดเหตุฝ่ายหญิงสมยอมด้วย

ฟังเสียงที่เขาพูดเรื่องนี้ค่ะ
ไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ผมก็เป็นคนทำแต่ผมแค่ ไม่ได้ไปทำตามที่ข่าวเขาลงประมาณนั้นครับ
ส่วนแม่และเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะ
หลังจากที่แจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เดินทางไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจและอายการที่สำนักงานอายการจังหวัดชนบุรี
สภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะคะสำหรับเด็กนะคะ

แม่เด็กบอกกับทีมข่าวบอกไม่สะดวกให้ลูกสาวสัมภาษณ์อีกแล้ว

และกลับไปมีสภาพจิตใจที่ไม่ดีอีก
ถ้าไปพูดถึงเรื่องเก่าซึ่งก่อนหน้านี้

แม่บอกว่าตอนนี้ไม่ให้แล้วนะไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว
แต่เด็กยอมรับว่าพูดถึงเรื่องของที่ในปลื้ม
เขาพูดเขาบอกเขารู้จักกันไปถามเด็ก
เด็กยอมรับว่าเคยคุยกับผู้ชายเป็นผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายปลื้มในฐานะคนเคยรู้จัก
เพราะในปลื้มต้องเข้ามาเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ที่บ้านทุกวันเลย

แต่ยืนยันไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมาก่อน
โดยฝ่ายชายอาศัยจังหวะช่วงที่ผู้เป็นแม่
ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาก่อเหตุ

ขณะที่แม่เด็กบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวนะคะ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุมีการอ้างถึงการเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
ก็คือบอกว่าแม่ไปเรียกค่าเสียหายจากเขาหนึ่งล้านบาท
แม่ยืนยันบอกไม่เป็นความจริงนะคะ
ก่อนหน้านี้พ่อของผู้ก่อเหตุเคยเข้ามาเจรจาหลายครั้งเหมือนกัน
สามหมื่นบ้างห้าหมื่นบ้างจะให้เงิน
แต่แม่บอกไม่เอาต้องการจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
อกจากนี้แม่เด็กเล่านาทีที่ลูกยอมรับว่าถูกข่มขืนให้ฟังด้วยนะคะ
ซึ่งบอกว่าเป็นนาทีที่รู้สึกสงสารลูกมาก
เชื่อว่าลูกของตัวเองถูกข่มขืนจริงค่ะ

พูดถึงเรื่องของเงินที่มีการบอกว่า
แม่ของผู้เสียหายไปเรียกเงินจากพ่อของนายปลื้มหนึ่งล้านบาท
พ่อของผู้ต้องหาก็คือพ่อของนายปลื้ม

บอกว่าแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
เรียกค่าเสียหายเป็นเงินถึง๑ล้านบาท

เรียกมาล้านหนึ่งอะมันพูดไปได้ยังไงความผมไม่ใช่คนรวยเห็นไหมแล้วมัน
พูดได้ยังไงแม่งเงินสามหมื่นขับรถชนหมา ได้เยอะกว่า มันเอาคนกับหมาไปเทียบกันได้ยังไง จริงไหม มันตีราคาคนอย่างนั้นได้ยังไงสมยอมแน่นอนครับ เด็กอะถ้ามันข่มขืนมันต้องไม่คุยเฟซกันหรอก
ในขณะที่ตำรวจกำลังจะต้องได้ความจริง
ว่าเรื่องนี้เกิดจากการข่มขืนหรือสมยอม
อย่างไรก็ตามตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืน
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และควบคุมตัวในปลื้มไปสอบสวนต่อที่สพแสนศุกร์
พร้อมคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ก่อนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ